สวัสดี ครับ ข่าว ใส่ ไข่ สวัสดีครับ ข่าว ใส่ ไข่สดสดสดสด
ใหม่ โอเคกลับมาเจอวันนี้อยู่เมื่อวันศุกร์เจอกับหนุ่มกรรชัย ให้เยอะ

เขาเป็นเซตใหม่นิว ยังบลัดยังบลัด เป็นเซตใหม่
ถูกต้องวันนี้พี่หนุ่มไม่อยู่มดดำรู้สึกไงบ้าง
ฮะสบายตัวนะมาทำกับพวกคุณก็ดีเหมือนกัน
ครับผม วันนั้นเขาเล่นพี่ไปเละเลยนะ เขาเล่นมาเยอะมาก เหรอฮะ
ก็ชื่อหนุ่มชื่ออะไรอะ ต่อไปนี้อย่าเรียกว่าหนุ่มกรรชัย ทำไม เรียกว่า
น้องแหวง อ๋อน้องแหวง แต่อายุปูนนี้แล้วก็อีตาแหวง

ใจหายแวบเลยเมื่อกี้นึกว่าหนุ่มกัญชัยจะเป็นอีกอันหนึ่ง
ครับผมสไลด์อย่างงี้ มาสายญี่ปุ่น

นะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้อยู่กับเราสามคนนะฮะ
มาเริ่มที่ข่าวแรกรู้สึกว่าพี่หนุ่มน่าจะไปช่วยด้วยนะวันนี้นะ

ได้ติดตามข้อมูลปริมาณฝนสะสมนะครับสถานการณ์น้ำท่วมนั่นเองนะ
ปัจจัยเสี่ยงในพื้นที่ประกอบกับสำนักงานชนประธานที่สิบสองนะ
แจ้งว่าตั้งแต่วันที่แปด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ
การปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
จะควบคุมในเกณฑ์ระหว่าง เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น
ประมาณ ศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับถึง
แปดสิบ เมตรนะครับบริเวณตำบลบางกระทุ่มตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา
แล้วก็ตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ
โดยปริมาณน้ำดังกล่าวเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อบริเวณ
พื้นที่บริเวณริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพญานั่นเอง
ทั้งนี้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง
หรือว่ากอปพกนะครับโดยกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยนะครับปภ.
จึงได้ประสานงานพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะได้รับผลกระทบจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ที่มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงแม่น้ำกระแสแม่น้ำสแกกรัง แม่น้ำน้อย
แม่น้ำลบบุรีคลองชายนาฏป่าศักดิ์แล้วก็คลองชายนาฏนะครับ
วุ้งอำเภอเมืองลบบุรี จังหวัดที่สามคือชัยนาทครับ ครับ
อำเภอสัพพยาจุดที่สี่สิงห์บุรีครับอำเภออินบุรี
แล้วก็อำเภอสิงห์บุรีแล้วก็อำเภอเมืองพรมบุรี อืม
นะครับอ่างทองฮะอำเภอชายโยอำเภออ่างทอง
อำเภอเมืองอ่างทองอำเภอป่าโมกอำเภอโพทอง
แล้วก็อำเภอวิเศษชายชาญ พระนครศรีอยุธยาครับโอ้โห
ที่อำเภอบางบานนะฮะและประจำแน่นอน
บางบานกับผักไห่นี่เป็นแชมป์แน่นอน ถ้าสมมุติน้ำเนี่ยมาก่อน ครับผม
จะท่วมที่นี่ก่อนเสมอ แล้วก็รวมถึงอำเภออำเภอเสนาด้วย ยุธยาราบรุ่มอะ
จังหวัดที่เจ็ดก็คือสุพรรณบุรีที่อำเภอบางประมานั่นเองครับ
รวมถึงศูนย์ป้องกันและบรรเทาสารภัยเขตในพื้นที่เสี่ยงภัย
พร้อมรับมือกับสถานการณ์ภายในช่วงดังกล่าวโดยจัดเจ้าหน้าที่
ติดตามสภาพอากาศสถานการณ์น้ำท่าการระบายน้ำ
การภัยอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ให้พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุนะครับผม

ในภาพรวมของกรมทางหลวงชนบทหรือว่าทชนะครับ
โดยสำนักงานบำรุงทางเปิดเผยว่า
ขณะนี้นี่มีถนนทางหลวงชนบทประสบอุทกภัย หก จังหวัด

มีจังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคามอุบลราชธานี
อำนาจเจริญยะโสธรมุกดาหาร
โดยได้รับผลกระทบจำนวน หกสิบสี่ เส้นทางด้วยกัน
สามารถสัญจรผ่านได้ สิบสอง เส้นทางนะครับ
แล้วก็ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ ห้าสิบสอง เส้นทางเลยทีเดียว
นั่นแหละฮะนี่คือข่าวที่คนติดตามกันพอสมควรอย่างร้อยเอ็ด
ก็มีข่าวมาว่าร้อยเอ็ดเนี่ยน้ำน่าจะมีโอกาสอยู่ยาว

ยาวันนี้นายกก็ได้ลงไปเหมือนกันนะฮะ

เขาบอกว่าช่วงนี้อีสานใต้นะฮะ
นะครับผมมหาสารคามสกลนครก็น่าจะโดนกันเยอะเลยทีเดียว
พี่เช้าอ่านก็ภาคกลางเอาแล้วนะ ไล่แล้วนะไล่มา ฮะ
ไม่ต้องกลัวมันก็คือน้ำมันยังไม่พอ

ปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องเจอน้ำท่วมหมดอยู่แล้ว
แต่ก็บอกไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อเก็บเกี่ยวผลิตผลนะ
จะมาแล้วมันอาจจะเสียหายไปหมดเลย ในไร่ใน
วันนี้นายกก็ลงไปกับคอรมอลนะฮะไปตรวจพื้นที่น้ำท่วมกันพอสมควร
อย่างที่บอกว่ามันเร็วพอสมควรอย่าง
สะพานข้ามคลองชลประธานเนี่ยก็มีการยุบตัวแล้วก็รอยแยกประมาณสิบเมตรเนี่ยนะฮะ
ที่จังหวัดเพชรบุรีที่อำเภอท่ายางเนี่ย แล้วก็มันมาจากกระแสน้ำกันทั้งนั้นเลย
เพชรบุรีก็โดนด้วยนะ โดนด้วยนะฮะอันนี้ก็แบบว่ามีคนหลายคนไปรอรับ นายกกันนะฮะ
วันนี้นี่นี่นี่ก็เป็น พื้นที่น้ำท่วมกันแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างครับ อ่าฮะ
ก็ส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเราเหนือเธอเป็นยังไงบ้างแองจี้
ครับ ลำปางเป็นไงบ้าง ไม่มีอะไรแล้ว ปกติแล้ว ปกติแล้วแต่น่าน
นั่นก็ยังมีอยู่แต่บางก็อาจจะมีบางจุดที่ขังที่มันต่ำอะไรอย่างนี้
อยู่ในพื้นที่รุ่มอะไรอย่างนี้ อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติ
คุณแม่ไม่คิดจะไปเยี่ยมเยี่ยนประชาชนบ้างเหรอพี่หนุ่มเข้าไปแล้วนะ
ทำไมอะก็ไปด้วยกันพี่หนุ่มก็ไปแล้ว คุณแม่พี่

สวยไปยิ้มประชาชนอยากได้กำลังใจนะคุณแม่

อีบ้า มดดำฮะ

ก็เนี่ยพยายามดูข่าวน้ำท่วมอยู่ล่าสุด

อย่างที่บอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะมีปริมาณน้ำที่เยอะขึ้นพอสมควร ถูกต้อง
เราจำมาเรียม ไม่ถึงหรอก ถึงกรุงเทพ
มันก็น้ำระดับน้ำขึ้นแต่หมายถึงว่า
ปีนี้ถ้า ตอนนี้มันถึงสุพรรณ อย่ามาเลย

ภาคกลางน่าจะน่าจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อ่างทองสุพรรณบุรีอายุทยาอันนี้มาเป็นประจำทุกปี
แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีสถานการณ์ที่มันน่าเป็นห่วงเนี่ย
พี่เช้าว่าเขาจะน่ารายงานมากกว่านี้
อันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วย

มีใครมีเกาะติดอยู่ มีเกาะติดตลอดเวลานะฮะ

ท่านผู้ชมไปตามมาเรียมกันหน่อยไหม
เป็นพยูนเขาเรียกเป็นพยูนไม่ใช่ปลาด้วยซ้ำไป
เป็นพยูนกำพาพี่ขวัญใจคนไทยเราจำได้ไหมที่ตาย
เพราะว่าพลาสติกตอนนั้นก็มีคนแชร์กันเยอะแยะเหลือเกินเกี่ยวกับผลชนสูตร
พบว่ามีพลาสติกเข้าไปขวางลำไส้
จนมีการอุดตันบางส่วนแล้วก็อักเสบ
อันนี้คือมาเรียมความน่ารักของมาเรียมซึ่งได้สร้างความน่ารักให้กับคนไทยสักพักหนึ่ง

ในที่สุดแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด
แพทย์ทำการรักษาอย่างเต็มที่แล้วนะฮะ
แต่มาเรียมก็เกิดอาการช็อกแล้วก็จากไปอย่างสงบท่ามกลางความเสียใจ
แล้วก็ตื้นตันนะแล้วก็ทำให้คนเนี่ยมานั่งคิดเกี่ยวกับปัญหาพลาสติก
ที่อยู่ตามริมชายหาดบางทีไปเที่ยวกันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ที่ควรจะเอาพลาสติกเข้าไปเนี่ยนะฮะ
มันก็เลยมีการพูดถึงกันเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับพลาสติกในท้องทะเลกันพอสมควร
ล่าสุดเนี่ยแผงพระแผงพระฟังไม่ผิดฮะเกี่ยวอะไร
เป็นแผงพระเครื่องที่จังหวัดตรังเนี่ยกำลังได้รับความฮือฮาในโลกโซเชียลหลัง
ที่ได้ทำเครื่องรางของขลังเป็นรูปพยูมาเรียม
พยูนมาเรียม ออกมาจำหน่ายเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เอาละครับผม
แล้วก็มีแบบเนื้อทองผสมก็มีนะทุกตัวเนี่ยมีการตอกบาร์
โค้ดนะฮะบาร์โค้ดหรือรหัสแล้วก็มีการลงอัคระด้วย
นี่ไงไปกันใหญ่ แล้วมีการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ครับ

บอกว่าเมื่อโอเคละมาเรียเมื่อปลุกเสกไปแล้วก็จะมีพุทธานุภาพสูงขึ้น

อะไรอะ พุทธานุภาพด้านเมตตามหานิยม เมตตา
มีคนรักมีคนชอบ แล้วก็มีพุทธคุณเพราะอะไร
เพราะมาเรียมใครเห็นก็รักใครเห็นก็ชื่นชมมาเรียมเป็นคนดัง
ทำไมคนถึงชื่นชมมาเรียมกันใหญ่เลย

ถูกต้องไหมทุกคนจะต้องไปเจอมาเรียมกันหมดเลย
เอาซะหน่อยเครื่องรางของขังมาเรียมแล้วให้อาจารย์มาปลุกเสกด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นพุทธานุภาพอย่างเดียวเลยหวยอย่าไปขอนะ
แต่ถ้าสมมุติใครบูชามาเรียมเนี่ยก็จะบอกเมตตามหานิยมพุทธคุณ
ใครเห็นใครรักใครเห็นใครเอ็นดูทำมาค้าขึ้นชื่อเสียงโด่งดัง
เดี๋ยวฉันจะต้องไปเอามาเรียมาบูชาหน่อยละ
โอ้โหนะครับผมไม่รู้มาเรียมเจอกับไข่นี่อันไหนจะเป็นยังไงนะมดดำนะอยู่
นี้เดาว่าถ้าเกิดว่าห้อยแล้วลงเรือถ้าเรือมีการล่ม แน่นอน อ่า
ล่มไหมฮะ จมคนแรก ชอบอีบ้า โหนึกว่ารอด
ยังไม่จบนะฮะนั่นคือเครื่องรางของขังมาเรียมเนี่ย
เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังครับไปดูกระบี่มีอะไร
กระบี่นี่จะสร้างรูปปั้นมาเรียมขนาดเท่าของจริงเลยฮะ โอเคอนุส
ความยาวของรูปปั้นมาเรียมเนี่ย หนึ่งจุดห้า เมตรนะให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป
แล้วก็เผยแพร่การอนุรักษ์ท้องทะเล ซึ่งภายหลังเรื่องราวอนุอนุสาวรีย์มาเรีย
แล้วก็เครื่องรางมาเรียมเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปวันนี้ทั้งวันมีแต่คนพูดถึงเรื่องนี้
อ่านี่ไง มีคนพูดถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเอออนุสาวรีย์มาเรียม
เครื่องรางของคลังมาเรียมเนี่ยนะฮะ ก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยแหละถึงความเหมาะสม
โดยเฉพาะรูปปั้นของมาเรียมที่การสร้างขึ้นเนี่ยโอเคละมาเรียมตายเพราะพลาสติก
อ่าใช่ แต่รูปปั้นมาเรียมสร้างขึ้นโดย โฟม โดย อ่าโฟมนี่อาจจะขึ้นรูปป่ะฮะ
อาจจะต้องไปหล่อเป็น โดยโฟมซึ่งหลายคนบอกขัดต่อเจตนาในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือเปล่า
เนื่องจากโฟมเป็นวัสดุที่ไม่มีการย่อยสลายยากที่สุด ด้วย
แล้วก็ทำลายธรรมชาติไม่ต่างจากพลาสติกเลยเนี่ยคนก็เลยพูดอย่างนี้ อ๋อนะฮะ นะ
แต่ว่าจริงเวลาปั้น ในฐานะที่คุณภาคกุ้งอยู่ศิลปากร ถ้าสมมุติว่าการขึ้นปั้นอย่างเงี้ย ครับ

เดี๋ยวนี้ง่ายก็คือทำโฟมมันเป็นโครงเหมือนกัน

โฟมตั้งปุ๊บน้ำมาลอยเลยฮะ หรือถ้าเกิดเขาคิดจะตั้งโฟมจริงๆตอน
ตรียมขึ้นรูปแล้ว ต้องขึ้นรูปต้องขึ้นต้องขึ้นเป็นต้องขึ้นรูปใช่ไหม
เอาโฟมไปตั้งหรอกมั้ง แล้วก็ไปหล่ออีกทีทำ ทำงานว่าถ้าโฟม

การขึ้นรูปเนี่ยตะกี้โฟมมันตัดง่ายไง

ศิลปินมองแป๊บเดียวเนี่ยเขาตัดชึบๆมันเสร็จเลย
กับการเอาดินพอกเนี่ยมันยากกว่าเยอะ ใช้โฟมมันเร็วกว่า อ๋อ มันจะได้
ใช้เวลา ใช้เวลาน้อยใช้เวลาน้อย แต่อันนี้เขาบอกว่าต้องการเพราะมา
รียมตายเพราะพลาสติก แต่นี่ก็โฟมทำไมถึงใช้โฟมใช่ไหม มันยังไงพี่มัน แต่เขาก็คงแบบ

ถ้าไปทิ้งลงทะเลก็ต้องอ่านข่าวกันอีกยาวอะ หรือไม่ก็เก็บโฟมของมาเรียมก็คือใช้ลอยกระทงต่ออีกรอบ เวียน อ๋อเวียน ลอยกระทงเขาก็ไม่ให้ใช้โฟมแล้วอีบ้า แต่มันก็ยัง

ข่าวนี้ครับผมพาดหัวเลยฮะ

ปารีณาจี้ตรวจสอบภาพ
พระพุทธรูปอุลตร้าแมนครับ จาก นั่นไง เยอะเหมือนกัน โอ้เป็นประเด็นอีกแล้ววันนี้
กรณีนะฮะนักศึกษาศิลปะศึกษาครับคณะครุศาสตร์ชั้น
ปีที่สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาที่วาดภาพนี้ขึ้นมาครับ
นะฮะเป็นภาพอุลตร้าแมนเศียรพระพุทธรูปนะครับผมจนถูก
สังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมนะฮะภายหลังกลุ่ม
นักศึกษาต้องไปกราบขอขมาต่อเจ้าคณะจังหวัด นะฮะ อืม
นครราชสีมาเลยพร้อมยืนยันว่าไม่มีเจตนาลบหลู่พุทธ
ศาสนา ล่าสุดนางปรินาไกรคุปครับสสราชบุรี
แล้วเหรอฮะ อ๋อปา รีนามาแล้ว comeback แล้ว ครับผมนะ พรรค
พรรคพลังประชารัฐครับได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดัง
กล่าวใจความระบุว่าไม่เห็นด้วยอย่างแรง คนที่เห็น อ่า
ภาพนี้แล้วออกมาแสดงความคิดเห็นว่าโอเค และอ้างนู่น
อ้างหนี้ก็อาจจะเป็นสิทธิ์ของคนนั้นๆ ที่จะวิพากษ์ ครับ
วิจารณ์ แต่สำหรับตัวดิฉันเห็นแล้วไม่สบายใจ เพราะอืม
ดิฉันนับถือศาสนาพุทธ วันนี้มีสิ่งแปลกประหลาดเข้า ครับ
มาในสังคมเข้ามาในขนบธรรมเนียมประเพณีเข้ามาใน
สถาบันศาลสถาบันพระมหากษัตริย์ และตอนนี้เริ่มเข้ามาใน
พุทธศาสนา อยากขอร้องให้คณะครูมหาวิทยาลัยราชภัฏนคร
ราชสีมาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรูปภาพนี้ ช่วยตอบ อืม
คำถามกับสังคมว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกศิษย์นักศึกษา
ชั้นปีที่ สี่ ของท่าน ภาพพื้นหลังลายหลุยส์วิกตอง ลาย อ่า
เฟนดี้และเ ฟนดี้อะโอเคครับผม และมีเศียรพระอยู่ ดิ อะครับ
บนร่างอุลตราแมน ฝากอาจารย์สอนวิชานี้ช่วยบอก โอ้
หน่อย คือเห็นไหมฮะ ดูภาพอีกทีหนึ่ง คือภาพเนี้ย เป็นจินตนาการ
นะฮะถ้าให้ผมวิจารณ์ในมุมศิลปะนะฮะ ว่าอะคุณเออ
คุณเรียนจบศิลป์มาเนี่ย คือจริงๆจริงๆการที่มีเรื่อง
ราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาใน ภาพเนี่ยจริงๆมีมาตั้งแต่อืมอืม
โบราณแล้ว เช่นเช่นว่าจิตรกรรมฝาผนัง ในวัด อืม เออ
ต่างๆ ที่ในโบสถ์ต่างๆที่เราเห็นกันนั่นคือ อ่า
ภาพเขียนภาพจิตรกรรม ที่วาดกันมานาน ซึ่งส่วนใหญ่ อ่าถูก
ที่เป็นแบบ กิจกรรมแบบเป็นแบบประเพณีที่ติดต่อกัน
นี่ต่างๆ เป็นพุทธประวัติที่วาดกันต่อเนื่องมา พระเว พระเวสสันดร

นั่นคือการวาดเอ่อเป็นจิตรกรรมฝาผนัง

มันก็พลั่งพลูจับเอานู่นจับเอานี่มา

เวลาที่เขามีอะไรไปกระทบใจเขา เขา อืม

แต่ว่าเรื่องพวกนี้ผมบอกเลยว่าละเอียดอ่อนนิดนึง
เพราะว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์ของศิลปินแต่ละคน
ถ้าเป็นศิลปินใหญ่ที่ผ่านงานเป็นพันๆชิ้นอย่างอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย

ท่านผ่านการกลั่นกรองจากจิตใต้สำนึกของท่านมาเยอะมากๆแล้ว อ่า

น้องเก่งจริงหรือเปล่า
เรียนรู้ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นจริงหรือเปล่า

หรือว่าวาดไปตามจินตนาการของตัวเอง

พระพุทธศาสนาอยู่ใกล้คนมากขึ้น

คุณว่ายังไง ก็ก็ผมผมมองว่าตรงนี้มัน มัน
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะถ้าคุณเชื่อถ้าคุณศรัทธาคุณจะไม่ทำแบบนี้ นึกออกไหมฮะ ถ้าคุณเชื่อคุณศรัทธาขณะที่เข้าใจสุดๆเลยเนี่ย คุณจะไม่ทำแบบนี้ เออ อ่าถูกต้อง จะไม่เอาเรื่องแบบนี้มาล้อ

จริง ก็เหมือนกับ ไปโดนตัดเสียน เขาไม่ใช่ พระพุทธรูปที่ ฝรั่ง

ตั้งในแบบ ไปในสปาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนที่เขาแบบเคร่งหรือว่าเขานับถือจริงๆเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม สปา ใช่
มีป้ายบอกเลยว่าที่เป็นเศียรพระก็ตามเป็นรูปพระอะไรต่างๆ ที่แบบตัดอย่างนี้แล้วไปตั้ง เป็นโชว์ decorate อย่างเงี้ยไม่ได้ เออเอออ่า
ไม่ใช่สิ่งที่ตกแต่ง เป็นสิ่งที่ศรัทธาเป็นสิ่งที่เรา ใช่ ที่คนเรากราบไหว้ ใช่ไหมล่ะ

แต่เอาจริงคำสอนจริง ท่านไม่ได้สอนว่าเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง อ่า
ทรัพย์สินต่างๆ ไม่ใช่ เป็นแค่ตัวแทนอะฮะ
แล้วถ้ามองในมุมดีอะที่เอาอุลตราแมนมาแล้วก็มีเสียงพระพุทธรูปใส่ไว้ด้วย
แต่เอาจริงผมมองที่ที่เจตนาครับ อยู่ที่เจตนาของน้องเขาอืม
อยู่ที่แบบว่าเขาอาจจะแบบเฮ้ยคนรุ่นใหม่มันอาจจะไม่ได้อินกับไหว้พระ
จริงอันนี้เราก็ไม่ได้พูดในแง่ของแบบว่า โลกสวยหรืออะไรนะ
แกคิดดูว่าไอ้เด็กรุ่นนี้เด็กปีสี่มันจะสักอายุเท่าไหร่ยี่สิบกว่ายี่สิบต้น
ตั้งแต่อายุมันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดโตมันขึ้นมาเนี่ยมันได้รับข่าวสารไงกับพระ
เขาอยู่แบบกับโลกที่แบบตอน กับเราตอนเด็กๆเราเรียนวิชาพุทธศาสนามันจะเป็นอีกแบบนึง
แต่เด็กรุ่นใหม่อะ เออเหมือนหลานฉันอะฉันไหว้พระอยู่อย่างเงี้ย คนละมุม
เขาว่าไง ไหว้หินทำไมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกคนละแบบ อ๋อเหรอ ความเข้มข้นคนละอย่าง
คือเด็กรุ่นใหม่แต่อันนี้คือแต่ประเทศไทยเป็นประเทศเมืองพุทธแค่นั้นเอง
ถูกป่ะคือแต่ไอ้นี่ไอ้การสื่อสารลงไปเนี่ยว่าไอ้เด็กพวกนี้มันอาจจะสื่อสารว่า
ก็คือเจตนา อ่า คือเป็นฮีโร่ของเขา คือเป็นที่พึ่งของเขาอะ
เหมือนกับท่านที่ผมอ่านมานะก็เหมือนกับท่านเนี่ยนั่งหันหลังให้

ความคิดอยู่นั่งหันหลังไม่ใส่ใจกับแบรนด์เนมที่เป็นคุณค่าตรงนั้น
ครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในมุมมองแล้ว
แต่เพียงแต่ว่าการนำเสนอเนี่ยมันมันรุนแรงนะ มันมัน
มันเห็นแล้วมันแบบโอ้โหมันกระชากใจเลย คนไทยรับไม่ได้ ไม่ได้
อยู่ที่เจตนาสุดท้ายแล้วบาปบุญคุณโทษอยู่ที่เจตนา
ถ้าเกิด คุณเขียนด้วยความสนุกมันอะไรก็แล้วแต่ อาจจะบาป อืม อ่า

แต่ถ้ามีจิตใจที่แบบเออฉันพุทธศาสนาจริงๆฉันอยากทำแบบ

ฉันทำแบบนี้เด็กน่าจะเข้าใจพุทธศาสนามากขึ้น

เหมือนกับพุทธประวัติเอามาเขียนเป็นการ์ตูนอย่างนี้

มันก็เหมือนกันแต่โอเคแค่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ถูกต้องไหม แต่นี่มันค่อนข้างแรง
มันก็เลยเป็นประเด็นสำหรับในโลกโซเชียลวันนี้
ในฐานะที่ฟังพี่ผ้าอธิบายเรื่องเกี่ยวกับศิลปะเนี่ย
ขนลุกเลยนะคะ ภาพที่พี่วาดอยู่ไหนหมดแล้วพี่ ขนลุก

ผมประกวดได้รางวัลเยอะแยะ มากมาย อ๋อ เหรอแกขาย
เคยประกวดได้ศิลปกรรมยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย
เป็นหนึ่งในห้าของประเทศไทยนะฮะ ได้มาแล้ว แล้วมันไม่เอา

ชิ้นเป็นแสน ซื้อไปเก็บ จริงๆ ซื้อ ไปเก็บ ใช่ครับไปเก็บอยู่กับห้องผม ไปเก็บน้องสะสม พอเห็นผมเข้า เป็น แสนครับเป็นแสน ตอนนั้นผม มีตังค์ ผมบอกเลยผมเป็น นักศึกษาที่มีตังค์ฮะ อืมจริงเหรอ ไปเก็บคือไม่อยากให้ใครเห็นแล้วใน โลกในชีวิตนี้อยากให้ใครเห็นแล้วแบบ อ๋ออ๋อ เป็น แสนแกขายได้ชุด ชิ้นละ เป็นแสนเห็นไหมคุณแม่เขาวาดรูปเก่งมากอืม
แล้วตอนนั้นคือพอพอจบมาปุ๊บมีคนซื้องานเก็บสะสมปุ๊บ
พอเริ่มมาเข้าวงการปุ๊บการทำงานน้อยลงผมส่งงานประกวดน้อยลง อ่าอ่า
อาจารย์โทรมาถามฮะ ผ้ากุ้งเธอไม่ทำงานประกวดแล้วเหรอ ว่า เอ
เธอส่งงานเธอได้ไหมเธอทำส่งแห่งชาติส่งรุ่นยาวส่งอะไรก็ได้เธอส่งหน่อย
เพราะว่าฉันเก็บงานเธออยู่ มันเลยอ่าอะไรอย่างงี้ผมก็แบบ อ๋อมันจะได้ขึ้น
จะพยายามทำครับ พูดไปเชื่อไหม ยังไม่ได้ทำเลย ครับผม ว่าไง กี่ปีแล้วเนี่ย กี่ปีแล้ว
ไม่ได้วาดรูป ยังไม่ได้ทำใช่ไหมพระกุ้ง เดี๋ยวตอนนี้ช่วยเอางานเก่าเอาคืนด้วย ครับผม
โอเคนั่นก็คืออีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะแต่เมื่อวานอีกหนึ่งเรื่อง
ที่แอร์โฮสเต็ดเข็มขัดกุชชี่สามสี่เส้นนาฬิกาสองเรือน
มากับตัวเพราะกระเป๋าทุกใบวันนี้ต่อให้คุณเป็นใครเนี่ย
มันจะต้องผ่านเครื่องสแกนหมดทุกคนแล้ว นะฮะ ใช่ นะครับผมล่าสุดการบินไทย
ยันไล่ออกแอร์ฮอสเตจลอบขนแบรนด์เนมเลี่ยงภาษีนะครับ
จากกรณีที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะฮะหลังปรากฏภาพของแอร์โฮสเตส
การบินไทยรอบนำเข้าสินค้าแบรนด์เนมจากต่างประเทศเพื่อเลี่ยงภาษีเนี่ย
เข้ามายังประเทศไทยนะครับด้วยการซ่อนไว้ตามส่วนต่างของร่างกาย
ฝ่ายการบินนะครับผมฝ่ายบริหารบนเครื่องบินบริษัทการบินไทย
เปิดเผยว่าบริษัทมีนโยบายจะป้องกันและปราบปรามนะครับ
พนักงานที่มีพฤติกรรมนำสินค้าผิดกฎหมายเนี่ย
และนำสินค้าเกินจำนวนที่สุรกากรกำหนดเข้าประเทศไทย
และเลี่ยงการเสียภาษีให้หมดจากการบินไทย
โดยบริษัทนะครับได้มีการติดตามดูพฤติกรรมของพนักงานที่
น่าสงสัยและประสานงานกับสุรกากรอย่างต่อเนื่องนะครับ
พร้อมช่วยแจ้งเบาะแสให้สุรกากรทราบเพื่อตรวจจับ
ซึ่งจากเหตุเกิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็เป็นไปได้เป็นไปตามมาตรการของบริษัท
เมื่อพบว่าพนักงานต้องสงสัยจึงแจ้ง
ให้เจ้าหน้าที่สุรกากรเข้าตรวจสอบครับ
ก่อนที่จะนำมาซึ่งการจับกลุ่มดังกล่าว
ซึ่งบทลงโทษของมาตรการนี้ก็คือไล่ออกสถานเดียวฮะ
นอกจากนี้ทางกรมศุลกากรได้ระบุโทษของการขนของนี้
ภาษีไว้ด้วยว่าการนำของซุกซ่อนมากับ
ของที่สำแดงเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีอากรนะครับ
สำหรับของที่ซุกซ่อนโทษสำหรับผู้กระทำความผิดคือ
ปรับ สี่ เท่าของอากรที่ขาดกับอีก หนึ่ง เท่าของภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นห้า

รวมถึงภาษีสรรพสามิตด้วยและภาษีเพื่อมหาไทยที่ขาดวงเล็บถ้ามี
และขอยกของที่ซุกซ่อนมาเป็นของแผ่นดินนะครับ
อาจจะต้องเสียค่าปรับมากกว่าค่าปรับสี่เท่า
ของราคารวมของค่าภาษีอากรด้วย

ดูจากของกองเมื่อกี้พี่มดประมาณเท่าไหร่ เพื่อนแอร์หิ้วฝากเพื่อนแอร์หิ้วคืออย่างนี้ใช่ไหมคุณแม่ ฉันก็โดนฉันก็โดนแล้วไง โดนแล้วใช่ไหม

คิดว่าประมาณเท่าไหร่มูลค่าที่เห็น ไม่รู้นาฬิกาอะไรไงแต่ก็เป็นกุชชี่ก็เส้นละ
เป็นหลักหมื่นอยู่แล้วไง มีบาลองเซียก้า
หลุย บาลองนี่หลายหมื่นบาลองหลายหมื่น โอ้ขาไปผอมขากลับ อ้วนเลยนะ กระเป๋าดีอรองเท้าหลุย ดูสิใส่เข็มขัดสี่เส้น
ไม่แต่มัน นาฬิกากี่นาฬิกากี่กี่ เราเราเราบอกเราบอกได้ไหมเขาเป็นแฟชั่น
อย่าใส่สี่เส้น ไม่นาฬิกาใส่สี่เรือนได้นะแบบว่าไปหลายประเทศเวลาเวลา เวลามันเหลื่อม ไว้ตรงหน้าอก อก

คุณแม่นี่คือเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องสแกนกระเป๋าถูกไหมคะ

ไม่แต่อันนี้คือเป็นพนักงานที่โดนเพ่งเล็งไว้อยู่แล้ว

เพราะว่าขาไปผอมขากลับอ้วนทุกที

นะครับ โอ้โห แขนนี่เป็นป้องเลยใน ครับผม โอ้โห เล่นซะมีพิรุธเลย
แต่ก็สงสารนางเนาะเดี๋ยวนี้นางนาง

ก็ตกสองนางจะต้องชดใช้พวกนี้ทั้งหมดเลย

เส้นละหมื่นโดนเส้นละสี่หมื่นโดนเส้นละห้าหมื่น

แค่เข็มขัดนี่ก็น่าจะเป็นหกเจ็ดหมื่น
เข็มขัดนี่เส้นละสองหมื่นใช่ไหม

ถ้ากระเป๋าหลุยกระเป๋าหลุยใบละหกหมื่น
โดนห้าเท่าสามแสน

แต่ก็ขนมาเยอะพอสมควรนะมดนะฮะ

ครึ่งเกือบครึ่งนะ ใช่เยอะ เยอะ
แล้วยิ่งตอนนี้ค่าเงินบาทแข็งคุณแม่ซื้อเมืองนอกยิ่งทุก
ถูกไงซื้อฮ่องกงนี่คือถูกมาก
แต่ต่อไปนี้ก็จะไม่หลุดพ้นแล้วเพราะว่าทุกคนจะต้องโดนตรวจหมด
แต่ถ้าเราเป็นคนไทยที่ดีนะคะอยากเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ
ก็ต้องเสียภาษีอย่างถูกต้อง จริงเขาให้แบบว่าเออดีแคร์ไปก่อนเลยไง
ใช่ถ้าดีแคร์ไปก่อนมันก็จะเสียตามภาษีปกติ
แต่ถ้าสมมุติโดนจับมันก็จะ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะแบบ
ไม่ได้ทำไมเสียแพงเราอยากทำอย่างนั้น
ศึกษากรณีต่างได้จากคุณมดดำค่ะ

จนตอนนี้คือซื้อในเมืองไทยดีกว่า

ไม่ใช่มันโดนเคยโดนมาครั้งนึงอะ
ก็เท่ากับเงินเงินที่เราไปจ่ายค่าภาษีอะ
ก็นั่ง first class ไปได้สองใบสามใบอะ
ถ้าช่วงนี้ถ้าเห็นมดดำไปสาแก้วบ่อยก็

คนแรกเปิดกระสอบ ครับผม บ้าไม่แต่แบบเฮ้ย

เยอะ แล้วนี่นะโอ้โหแล้วไม่เชื่อเลยว่า
นี่นางหนึ่งไม่ใช่มานักปุ๊บแล้วไงรู้ป่ะ
นางตกงานเลยนะเพราะอาชีพไม่มี
แล้วก็ต้องไปชดใช้ของทั้งหมดของเนี่ย
ก็จะต้องโดนยึดสมมุติคุณอยากจะ

เพราะว่าของโดนยึดปุ๊บคุณจะต้องเอาภาษี

สมมุติเราซื้อไปหมื่นบาทอย่างนี้ ตีหมื่นบาท

ของเราเอง จ่ายไปแล้วหมื่นบาทด้วย ถูก

คือจะต้องเอาราคาเมืองไทย คนถึงตัดสิน

เดี๋ยวเขาออกมาประมูลถึงเวลาปุ๊บเขาเอาประมูล

กลับไปเอาใหม่ดีกว่า ถูกกว่า ไปเอาใหม่ดีกว่า
อย่าใช้คำว่าไปเอาใหม่ดีกว่าใช้คำว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ไปซื้อ ไปซื้อแบบถูกกฎหมาย ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
เขาก็บอกว่าหรือยังไงคือทุกอย่างจะต้องให้ซื้อให้ช้อปปิ้งในเมืองไทยไง

โอ้เรื่องนี้ยาว เรื่องนี้ยาวจริง ยาว นะครับ
โอเควันนี้วันดีนะฮะวันที่เก้าเดือนเก้าปีสองพัน
คำถามคือมีผลอะไรกับชีวิตเราบ้างไหม
โอเคส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเรากันฮะ

ช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวครับ แป๊บเดียว

ตัวเงินตัวทองจะให้โชคคุณหรือเปล่า
อีกกี่วันหวยออก อีกกี่วันวันนี้วันนี้เก้า เก้าก็

วัน เจ็ด เจ็ดวัน บ้านเลขที่เนี่ยยี่สิบแปด
ครับ คนเจอเนี่ยอายุเจ็ดสิบหก เอาแล้ว

เผยว่าตื่นเช้ามาปุ๊บในขณะที่ตัวเองกำลังทำอาหารอยู่

กำลังทำอาหารอยู่ในครัวจู่
ตัวเงินตัวทองหรือตัวเยี่ยเนี่ยมาจากไหนไม่รู้พุ่งชนประตูครัวเข้ามาเลย
ตอนนั้นตนเนี่ยโอ้โหทำอะไรไม่ถูกถึงกับสะดุ้ง
ถึงกับสะดุ้งโกยก่อนเพราะตัวมันใหญ่จริง
ไม่รู้ว่าตัวเงินตัวทองมาจากไหนเนี่ยนะแล้วก็ตัวใหญ่มันพยายามหนี
ก่อนจะคานเข้าไปแอบอยู่ใต้บันไดจากนั้นตัวเงินตัวทองก็เดินวนไปวนมาอยู่ในหลังบ้านเนี่ยแหละ
ซึ่งก็อยู่ในบ้านเปิดประตูไว้นิดหน่อย พยายามที่จะหาทางเอาให้มันเอาออกไปให้ได้
ยาวนะ สองเมตรสี่สิบ สองสี่ศูนย์ สองจุดสี่ เมตรอะ น้ำหนัก สิบสองกิโล ห้ากิโลกรัม เท่าไหร่ สองสี่ศูนย์ โอ้โห ฮะ เท่าไหร่สิบสองกิโล
เด็กคนหนึ่งเลยอะ สิบสองกว่าโลเนี่ย ใช่ เด็กคนหนึ่งสิบสอง ใช่ไหม
ในสุดก็ต้องเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติคุณดูสิเนี่ย ครับ
เขาชื่ออะไรนะคุณตาอะไรนะคุณตาวีรพลเหรอ แนะนำนี่ช่างละ เออ
อยากจะจับออกแม่งโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ ทำไงฮะ

พอเดี๋ยวบ้านกูซวย

จับเฉยเลยอะ เขาเพื่อนเล่นเขาอยู่แล้ว

ตอนนั้นมันจะเอางูที่ฉันไม่คุยกับมันเพราะมันจะเอางูมาปล่อยบ้านฉัน

แล้วมันก็แบบเนี่ยพี่มดเนี่ยบ้านตรงนี้ผมขอยืมบ้านที่
อีนี่อีนี่มึงคิดอะไรอยู่
เขาคิดว่าคนอื่นเขาคงเลี้ยงเหมือนเขาแหละ

ก็มันมีงานเข้ามาเมื่อสองวันที่แล้ว

ตั้งแต่แบบตั้งแต่ก่อนที่มันจะมากลับมาดัง

ก็คนจีนมาบินมาจากเมืองจีนมานั่งคุยกับมันนะ

อยู่ใกล้บ้านนะ ปุ๊บเอาอีแน็กมึงคุยกับ อ่าใกล้บ้าน

เครื่องบินมาแล้ว อ่า ยังไม่สรุปอะไรเลยจะจะไปไหนอะ จะเอาล้อ ล้อไปใส่ให้
หมาหมาขาขาดหมาเดินไม่ได้ มันลืมใส่ล้อคือ
หมามันเหลือสองข้าง ไม่คุยเธอ ฮะ ไปจริงแต่ให้กูก็นั่งหน้าเออเออคนจีนว่าอีแน็กไปไหนแล้วไง เพราะว่าถ้า งานเงินไม่คุยแล้ว แล้วไปจริงไหม ไปจริงไหม
มุติจะไปอีกคนนึงคนจีนก็จะได้ไม่เลิกคบฉันแล้วไงเธอ เอาแล้วเขาแล้วคนจีนมาเขาเจออะไรอะ
เจอมดดำไง เอาแล้ว

ขอเอามาเอาเหมือน คือนึกได้ตอนนั้นก็ไปตอน

หมาไม่ถนัด ครับผม เขาก็ทัก
รักคุณแม่นะน้องแน็กอะ เห็นร้องเพลงคุณแม่แต่เช้าลุงแก่ ทำไม

เท้าตีมันอยู่เนี่ยเดี๋ยวก่อน จริง ลุง แก่ๆเสียงแหบๆอะ เพลงเขา เพลงเขาดังนะเนี่ยเพลงเขาดังนะ โซเชียลโอ้โหแชร์กันยับเลยสกู บิดูอะ เออเออ ร้องเสียงร้อง
เสียงคนไม่ดัง ก็ไม่เล่นหนังไม่เล่นละครไงอยู่บ้านเฉย
นะขายรถแม่งหมดแล้วสิบคัน บ้านมันขายไปสามหลังแล้วจริงๆนะ สามหลังมันขายทิ้งจริง ๆฮะ จริงเหรอ ก็ อาหารสัตว์ ขายเพื่อ เอาเงินมาเลี้ยง

ก็ไม่รู้อะก็ขนาดแม่มันยังพูดกับมันไม่ได้
ลุงลุงหยุดบ่นไหมมันถาม เออ เออ เท่าที่ฟังสัมภาษณ์แน็กเป็นคนใช้เงินกับสัตว์เยอะมาก ค่าอาหารค่าเอาไปเลี้ยงค่าเอาไปสัตว์ตัวอื่นเอาไปพยาบาลค่าอะไรเยอะมาก เออ เอางี้บ้านโชคชัยสี่อะ แม่เขาอะ เมื่อก่อนแม่เนี่ยเป็นคนที่ดูหมอดูแม่นที่สุดแต่มันไม่อยากให้แม่มันเป็นหมอดูอะไรเงี้ย มัน อ๋อ
ก็ไม่ให้คือแม่เขาก็อยู่ดีกลายเป็นเรื่องอีแน็กไปได้ไงวะแองจี้ ก็คือการการแม่การแม่ไม่ให้ดูหมอ
เออมันก็ให้แม่ไปเลี้ยงหมาทั้งวันตรงโชคชัยศรี
แม่ก็ต้องเดินเลี้ยงหมาให้มันตั้งแต่เช้า
ก็คือหมาข้างถนนที่โชคชัยสี่ต้องไปเอาข้าว

สาเหตุที่ไม่ดูหมอก็คือเลี้ยงหมา

มาข่าวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมใครจะเดินทางไปญี่ปุ่นนะ

แสนครัวเรือนในญี่ปุ่นไม่มีไฟฟ้า ใช้แล้วนะ ฮะ เอาทำไมอะ

เคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่งตะวันออกของกรุงโตเกียว
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะแปดกันยายนนะครับครับ
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่บางส่วนของ
คานากาวะนะฮะชิซุโอกะและมหานครโตเกียวครับ
โดยมีการประเมินว่าณจุดศูนย์กลางที่มีความเร็วลมสูง
ถึงสองร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
ถือเป็นไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุด

ที่พุ่งเข้าจู่โจมโตเกียวครับ

จากรายงานระบุว่าผลกระทบของไต้ฝุ่นฟ้าใส

ต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เที่ยวบินนะฮะ
ทั้งรถไฟหลายขบวนต้องหยุดให้บริการครับ
ขณะนี้มีการตัดไฟกว่า เก้าแสนหนึ่งหมื่น ครัวเรือนในเขตโตเกียวครับ
โดยในช่วงระยะเวลาหนึ่งบ้านเรือนทั้งหมดในเขตคานากาวะ

และเจ้าหน้าที่แจ้งเตือนไม่ให้ประชาชนนั้นออกมานอกตัวอาคาร แล้วนะฮะ ตอน นี้ใช่ไหม

ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นที่โตเกียวนะครับท่านผู้ชม

โตเกียวตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกกันเลย
จากเหตุการณ์พายุใต้ฝุ่นฟ้าใสเนี่ย
เคลื่อนตัวสู่ชายฝั่งจังหวัดชิบะ
ใกล้กับกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ที่จริงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้า
ของวันที่เก้ากันยายนเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ได้ทำการบินเที่ยวบินเส้นทางไปกับกรุงเทพโตเกียวประเทศญี่ปุ่น

แต่มีเที่ยวบินขากลับจากโตเกียวเนี่ย
เปลี่ยนแปลงเวลาการบินนิดเล็กน้อย

ฮาเนดะกรุงเทพเนี่ยจะออกเดินทางจากเดิมเนี่ยสิบนาฬิกาสามสิบห้านาที
มาถึงกรุงเทพก็ประมาณสิบห้านาฬิกาเนี่ยนะฮะ

ก็กำหนดเวลาออกใหม่เป็นบ่ายสามโมง

เนี่ยสิบนาฬิกาห้าสิบนาทีถึงสิบห้า สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ย
กำหนดใหม่ก็ออกก็จะเลสเอาไปสักชั่วโมงกว่า
เป็นเที่ยงครึ่งถึงห้าโมงเย็นของประเทศไทย

เวลาออกเดินทางจากเที่ยงถึงสี่โมงครึ่งเนี่ย
กำหนดเวลาใหม่ก็จะอีกหนึ่งชั่วโมง
คือสามโมงจนถึงห้าโมงครึ่ง

อเมริกายิ่งหนักอเมริกายิ่งหนักเลย

มาริโอหลุยครับผมกินเห็ดตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง

นะฮะมดดำเคยไปพักโรงแรม หรูๆใช่ไหม

แต่ที่จีนครับ นะฮะโรงแรมจีนเปิดประมูลห้องที่ดาราเคยไปพักทำไม

ถูกต้องสำหรับใครที่อยากจะมาใช้บริการต่อห้องนี้
โดยที่เขาจะผ้าเช็ดตัวจะไม่ซัก

เพื่อเราจะได้ซึมซับกลิ่นของดารา

เปิดให้ลูกค้าสามารถเลือกพักห้องที่ดาราชื่อดังเคยพักได้
โดยทางโรงแรมเนี่ยจะยังไม่รีบทำความสะอาดนะครับ
แล้วก็ซักผ้าเช็ดตัวของดาราที่เคยใช้
สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบดาราดังกล่าวนะครับผม

ได้เปิดประมูลห้องพักที่ดาราสาว

การเข้าพักในห้องที่มีกลิ่นของไอ

โดยราคาประมูลเริ่มต้นที่ แปดพันแปดร้อย หยวน

ถ้าใครสนใจเสนอราคาสูงที่สุด
จากจะได้ห้องพักเดียวกับดาราสาวชื่อดังแล้วเนี่ย

อาจจะมีเส้นผมหรือกลิ่นเธอติดอยู่ไง

เคยหลับนอนมาแล้ว นะฮะแน่นอนว่าชาวจีนจำนวนมากรับเรื่องนี้ไม่ได้ โอ้
และเสียงมีเสียงตำหนิก็รุนแรงถึงขั้นมีคนบอกว่าการตลาดของโรงแรมดังกล่าวเข้าขั้นน่ารังเกียจ จริง
ขยะแขยงและละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
สุดท้ายเรื่องจึงไปถึงเจ้าหน้าที่การประมูลดังกล่าวจึงถูกยกเลิกไปครับ
ส่วนทางโรงแรมก็ได้แถลงการขอโทษมาเป็นที่เรียบร้อย

นี่แต่คนก็บอกว่าแต่ละพื้นที่นครพนมอากาศดีครับ
แต่ละพื้นที่เมื่อกี้บอกฝนตกยังไม่หยุดเลย

บางที่เขาบอกอายุทยาเมื่อกี้ส่งเข้ามาบอกฝนก็ยังตกหนักอยู่ตอนนี้
หลายข้อความก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยตอนนี้

เรื่องต่อไปขอบอกว่าสายแฟชั่นเนี่ยไม่ควรจะพลาดเลยทีเดียวนะฮะ
ที่รวมแฟชั่นทุกรูปแบบระดับโลกเลย

ไว้ที่เดียวที่วันสยามสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่
เรียกได้ว่าพื้นดินสยามจะถูกปลุกให้ลุกเป็นสไตล์
บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปชมพร้อมๆกันฮะ ไปครับ วันสยามขอเอาใจคนรักแฟชั่นโดยการผนึกกำลังสยาม
ไปครับ
Extraordinary พร้อมตอกย้ำความเป็นแฟชั่นฮับชั้นนำระดับโลก และผู้นำในการส่งเสริมแฟชั่นไทย จัดงานวันสยาม World Fashion Trend สองพันสิบเก้า ที่สุดของปรากฏการณ์แฟชั่นทุกรูปแบบระดับโลก เปิดตัวคอลเลกชัน Autumn Winter ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ขึ้น เพื่อต้อนรับฤดูกาลแฟชั่นรับลมหนาว ที่สยามพารากอนจะอัปเดตเทรนด์แฟชั่นก่อนใคร
ด้วยการรวมไอเทมเด็ดจากซีซั่นล่าสุดของ Super Luxury Brand
โดยมีพระเอกนางเอกระดับประเทศอย่างยายาอุรัสยา
และนายนพัฒน์นำทีมอวดโฉมในลุคต่างๆ
ที่สยามเซ็นเตอร์จะเผยโฉมคอลเลคชั่นใหม่ Autumn Winter สองพันสิบเก้า
ซึ่งเป็นเทรนด์แฟชั่นสุดชิค
ด้วยสไตล์การ mix and match แบบไร้ขีดจำกัด
นำทีมโดยแพนเค้กเขมมะนิด
รวมถึงคู่จิ้นสุดฟินอีกมากมาย

ที่นี่จะคัดสรรคอลเลคชั่นฤดูใบไม้
ร่วงฤดูหนาวสุดเก๋จากทั่วทุกมุมโลก
เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนรักแฟชั่นอีกด้วย
คุณผู้ชมสามารถก่อติดกระแสเทรนด์สุดฮอตประจำ
ฤดูกาล Autumn Winter ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนใคร
ได้ที่สยามภารกรสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคาเวอรี่
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองพัน
วันสยามเวิลแฟชั่นเทรนด์
อย่างที่บอกว่ารวบรวมทั้งหมดสำหรับคอลเลคชั่นใหม่

เรื่องของเรื่องมันน่าจะจบลงไปตั้งนานอยู่แล้ว

ตอนแรกจริงแล้วก็โอเคแล้วเขาก็เปิดตัวแฟนเขาเรียบร้อยแล้ว

น่าจะเคยเจอกับเบลล่า

สรุปเบลล่าพูดคำเดียวจอด

ไม่เคยเจอแอ้นเด่น

เดี๋ยวพอเบลล่าพูดสุดท้ายก็คงจะจบแล้ว

กลายเป็นประเด็นร้อนแรงฮะที่ไฟลุกพลึบโหมขึ้นมาเรื่อยเนี่ย

สาวชิงชิงคาริถาเนี่ยนะฮะ
เป็นมือที่สามระหว่างความรักของเวียสุกลวัฒน์กับเบลล่ารานีหรือเปล่า
หลังจากที่มีภาพทำไมแบบว่าเวียลงรูปนี้ตอนนั้นที่เราเคยเล่าเนาะ
ลงรูปถ่ายตรงไหนทำไมต้องมีรูปที่แบบว่าต้องลงไอจีคล้ายกัน เนาะ โอเค
จริง ก็เรื่องของเรื่องหลังมีภาพที่เที่ยวกันแต่สาวจริงดันบอกว่าสนิทกับเบลล่า
ทั้งที่ความจริงนั้นเบลล่าบอกใครคะสนิท

แต่หลังจากมีเรื่องราวต่างหนุ่มเวียก็ยังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
ล่าสุดนะผู้จัดการของเวียสุกลวัฒน์เนี่ยนะ
เผยว่าเรื่องชิ่งสื่อนั้นงานเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนเนี่ย
เป็นงานที่ไม่ได้เชิญสื่อเวียก็พูดกับสื่อไปแล้วว่าจะให้สัมภาษณ์ในงานหน้าแทน
ไม่ได้ชิ่งสื่อแต่อย่างใดโดยเวียจะออกมาสัมภาษณ์อีกทีเนี่ยสิบสามกันยายน
เพราะได้มีการเชิญสื่อไว้แล้วในงานนี้
และล่าสุดเมื่อเข้าไปดูในความเคลื่อนไหวของสาวเบลล่าก็พบว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมตามปกติแล้ว
หลังให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสองวันก่อนเท่านั้นยังไม่พอเพราะยังมีหนุ่มเวียเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพของเบลล่า แบบความไวแสงชนิดว่าสาวเบลล่าเพิ่งเห็นกดโพสต์ผ่านไป หนึ่งถึงสอง นาที อืม
พระเอกหนุ่มก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วทำเอาแฟนคลับเนี่ยเข้ามาแซวกันเป็นแถวเลยนี่ไงนี่ไง
เสียตังค์อีกแล้วสินะ
เบลล่าก็ยกนิ้วโป้งให้ พริกไทยตามมือ ครับผม ครับ โป้งคือหรือเปล่าโป้งนะไม่คุยด้วยหรือเปล่า อ๋อเยี่ยมเหรอ หรือว่าโป้งไม่คุยด้วยนะอย่างเงี้ย โอ้ยเยี่ยม ไม่คิดเยอะแล้ว เยี่ยม ไม่ใช่โป้งเยี่ยม ถ้าพูดอย่างนี้ไม่ใช่นิ้วโป้งนะต่อไป น่าเป็นนิ้วอื่นแล้วล่ะครับผมไม่คุยด้วยนะเนี่ย นี่ไงที่จริงมันเป็นเออลงไอจีขายของด้วย

แล้วคุณในฐานะนี้คุณแม่ว่าพี่เวียจะคุณเวียจะตอบในแนวไหนคะ
ด้วยเหรอก็จริงก็มีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ

พี่นัทเนี่ยที่คุณแม่ที่เราอ่านวันนั้นที่บอกว่า

ที่บอกว่าไปสนิทไปอะไรกับเบลล่าไง
แต่ตอนนี้ต้องรอพี่เวียมาตอบว่าพี่เวียจะตอบยังไง
จะตอบว่าคือจะถามว่าปฏิเสธว่าไม่ไปก็ไม่ได้

แต่เบลล่าก็บอกว่าไปเคยไปกับพี่เวีย

เคยไปเฉพาะแก๊งสมัยเพื่อนมัธยมปฐมอะไรที่อยู่ขอนแก่น เออเพื่อนเรียน ที่อยู่ขอนแก่นกัน พี่เวียอาจจะไปหลายทริป ก็เห็นเวียก็ชอบไปหลายที่เขามีรายการของเขาเลย ถูกเขาอาจจะไปหลายทริปแล้วก็อาจจะแบบเบลล่าไปบ้างไม่ไปบ้าง คนก็ไล่มาขุดจับโป๊ะเรื่อยๆ
ว่าตกลงใครเป็นแฟนใครอะไรอย่างเงี้ย สรุปจริงๆเป็นแฟนใครอะ ในในในในอินเทอร์เน็ตนะในชาวเน็ตก็บอกว่านัทที่บอกว่านัทจะออกว่าแอบชอบน้องชิงชิงมานานสามปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนชาวเน็ตก็ขุดอีกว่า
คือผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนตัวจริงของน้องนัทที่เป็นเพื่อนกับเวีย
นะครับนะฮะตอนนี้ก็เลยต้องตามสืบกันต่อ
ตกลงเออว่า แต่ก็คนนี้เวียยังชิวอยู่กับข่าวนี้เลย
พี่เวียเขาก็ชิลมันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรคุณแม่
จะแบบเพื่อน ร่วมทริปอะไรอย่างเงี้ยแต่ คนแค่ติดใจว่า ถูก ใช่

คนก็มาเชื่อมโยงแกดแพทอีกคุณแม่ว่าตกลงใครโกหกกันแน่
เหมือนว่าใครพูดไม่จริงหรือการสื่อสารมันผิดตรงไหน
ใครพูดผิดใครพูดถูกอะไรอย่างนี้ไง
ผลจะออกด้านไหนก็ยังไม่มีใครทราบว่า
จะตอบด้านไหนดีแบบไหนดี ตอนนี้ คนเขาก็ไปแฮป พี่ว่าเขาอาจจะไปร่วมทริปจริงๆอะ
พี่เวียเข้าไปเม้นต์เบลล่าไง
ก็พอเบลล่าตอบกลับมาด้วยความแบบเยี่ยมค่ะ
แบบว่ามีปฏิสัมพันธ์กันที่ดีไม่ได้ดู
ก็ตรงกับที่น้องเบลล่าบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรซีเรียสขนาดนั้น เพราะต่างคนก็ต่างแบบก็ปกติดีครับพี่อย่างเงี้ย อ่าฮะ ที่ชาวเดานะคือพี่พี่เวีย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

กันเยอะหลากหลายคนนะครับแต่ดูเหมือนโฟกัสไปที่สาวชิปปี้
แฟนหรือว่าชาวเน็ตก็ขอมโนไปแล้วว่าเป็นรูปคู่ระหว่างนิวชิปปี้นี่ฮะ
มีสิบคนก็คู่ โอเค ใช่ถ้ามีเก้าเป็นลูกคี่
ใช่นะครับผมตรงนี้นะฮะดูฮะสังเกตไปนั่งติดหลังเลยทีเดียว
แล้วก็นะฮะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีข่าวว่าแอบซุ่มคบกันแล้วนะ
ก็ยังไม่ได้คอนเฟิร์มจากปากทั้งคู่ว่าเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
แต่ล่าสุดก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะในไอจีของน้องชิปปี้
ที่ในสตอรี่เนี่ยก็มีภาพน่ารักถ่ายให้เห็นภาพรองเท้าของสองคนคู่กัน
แล้วก็สังเกตเห็นว่าคนในภาพนั้นเนี่ยกางเกงเหมือนกับน้องนิวใส่เป๊ะเลย

แค่นี้ฟินพอไหมจ๊ะชาวเน็ต
กันมาตั้งนานรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดอีกครั้งแล้วกันว่าตอนนี้
สถานะหัวใจนิวชิปปี้เป็นอะไรกันครับ

เพราะเมื่อเช้าก็ได้คุยกับคนใกล้ตัวน้องชิปปี้
เขาบอกว่าที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรอย่างชัดเจน
เพราะว่าทั้งคู่เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้แบบ
คือเหมือน ไม่สายฟ้าแลบหมายความว่า เปิดตัว ไม่สายฟ้าแลบไม่สายฟ้า

ก็ค่อยเป็นค่อยไป เออ อย่างเงี้ยอย่างออกภาพ ดูใจ ดูใจ
ก็เหมือนเราคุยกันพี่ให้โอกาสซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้

ยังไงถึงมองว่าเป็นการเปิดตัวครับระดับไหนพี่พี่ผ้า
ก็ถ้าระดับจับมือเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเปิดตัว
แต่ดาราก็ยากที่จะเห็นแบบนั้น ไม่มี หลุดหรอกไม่ค่อยหลุดหรอกถูก
บ้านแต่นี้ก็เปิดตัวแล้วไม่ไปตั้งกี่ทริปแล้ว

นอนหมายถึงว่าเขาก็นอนแยกกัน

เขาอาจจะแบบว่าตอนนี้ยังไม่อยากจะเปิดตัวแบบให้มันแบบว่า
อาจจะเป็นแก๊งเพื่อนไปนอนเป็นแคมป์อะไรอย่างนี้
แองจี้ท่ามกลางท่ามกลางความใสของเธอ

ไปกระโดดคลองไปน้ำเยอะๆเนี่ยคลองประปา

จินตนาการภาพไม่ออก เอาน้ำเปล่าให้มันกินหน่อยสิ

ฝนหยุดเลย อ๋อฝนหยุดเลยนะฮะสึนามิเข้าแทนนะฮะฝนหยุดเลย ครับผม
มาข่าวต่อมาดีกว่าคุณผู้ชม ฮะ
ขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจครับ

งัดหลักฐานเด็ดยืนยันหลังโดนดราม่า

ตัวมาทำการแสดงที่ร้านแห่งหนึ่งครับและถูกวิพากษ์วิจารณ์ผ่านโลกโซเชียลทำนองว่าหนุ่ม
ป๊อปขึ้นแสดงช้าครับทำให้คนดูต้องรอนานนะระบุว่าเกินไปกับการรอคอยป๊อป
มาแสดงสี่ทุ่มก็ดึกแล้วนี่จะเที่ยงคืนแล้ว คงไม่มาอีกแล้วก็
ไม่แนะนำแล้วนี่งอนเลยนะฮะทำให้คนเข้ามาภาพวิจารณ์กันมาก
มายครับแถมหนึ่งในนั้นเนี่ยได้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพาด
พิงไปถึงเรื่องในอดีตของหนุ่มป๊อปนะครับ คือน้องที่
ทำงานชวนมาครั้งแรกก็ประทับใจละป๊อปเที่ยงคืนแน่นะฮะ แล้วก็มารอ อ่าฮะ
ตั้งนานส่วนตัวก็งั้นๆตอนนี้ไม่สงสัยเรื่องที่ผ่านมาเลยว่า
ความรับผิดชอบมันเป็นยังไงนี่ครับพิมพ์อย่างนี้เลยนะฮะ
อันนี้ต้องแจ้งเพื่อทราบกันก่อนเน้อ เวลาโชว์ทางร้านก็จะ
กำหนดมาให้ ที่เหมาะสมกับทางร้านนะครับ อ่า ครับ
เมื่อวานผมไม่ได้ไปสายเลยเพราะเวลาโชว์ระบุว่า
กี่โมง อืม ห้าทุ่มสี่สิบห้า ผมถึงสายไหมตั้งแต่ห้าทุ่มกว่า

ผู้จัดการแจ้งว่าที่ร้านไม่มีห้อง standby
ผมเลยรออยู่ที่ปั๊มจนได้เวลาแล้วเข้าไปครับ
ขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจจ้า
พร้อมกันนี้หนุ่มป๊อปได้โชว์ตารางการแสดงครับ
งานดังกล่าวระบุไว้เลยครับว่าขึ้นเวที ห้า ทุ่มสี่ สิบห้า เพื่อ ยืนยันครับ เที่ยง คืนอ๋ อ อืมนะ

ว่าต้องการติดต่อวงมาเซนต้าไปแสดงเนี่ยยากไหมเข้าถึงยากไหม

ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อรูหูตัวเอง

ไม่เชื่อไม่เป็นไรไม่ต้องฟังก็ได้ ครับผม เออทุกวันนี้

เล่นปุ๊บเสร็จคนทั้งร้านพันกว่าคนตะโกนพร้อมกัน
ว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีก

นี่สุดยอด ครับผม พี่พี่ พี่มุกนี้เล่นไปแล้ว จริงปะเนี่ย

แต่อย่างอย่างวงผมเนี่ยอย่างผมไป sound check เอง
ศิลปินที่พาไป sound check เองคือไปถึงสถานที่แล้ว
แล้วก็ไปรอที่โรงแรมที่เขาจัดไว้ให้
แต่บางคนอย่างบางศิลปินอย่างเช่นป๊อปผมมั่นใจว่า

แล้วตัวศิลปินอะค่อยตามมาตอนเล่นจริงเลย

อาจจะอยู่ใกล้บ้านอาจจะ สิบห้า นาทีก่อนโชว์

หรือถ้ามีห้องหลังหลังเวทีก็ไปนั่งรออะไรแบบเนี้ย

เพราะว่าการการไปถึงเวลาแล้วขึ้นโชว์เลยเนี่ย

ก็คือตรงเวลา ตรงเวลาแน่นอน ศิลปินที่ไม่ตรงเวลาถือว่า ถูก

ไปซ่อมไงพี่ ไปซ่อมไงแล้วก็ไม่เอาตังค์ด้วย ผมยังดีให้ตัวยังดีให้โอกาส ครับผม ข่าวนี้ดีกว่า
เนี่ยมันจะเก็บไปทำธุรกิจเห็นไหมว่าน้อง
เขาเปิดทั้งร้านไก่ทอดก็เปิดแล้ว
ตอนนี้ร้านแกรมร้านแกรมอันใหม่เนี่ย

ธันวาเป็นคนที่แบบวางระบบให้ไอ้กรีนนะ

ที่เขาเป็นคนเอาเขามาจากสปปลาวถูกต้องไหม ตอนนั้นเออธันวาตอนที่ได้เงินได้เงินจากค่าโฆษณาค่าอีเวนต์นางไปเปิด

ปรากฏว่าสิบกว่าไร่น้ำท่วมหมดเลย

แต่นอกจากประเทศไทยแล้วที่เจอน้ำท่วมเนี่ยสปปลาวเองก็เจอน้ำท่วมเช่นกัน
อย่างที่ปักเซแขวงจำปาศักดิ์เป็นบ้านของพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักร
เปิดก็ไปเปิดสนามฟุตบอลแล้วก็มีร้านอาหาร
โอ้ดูฮะ คุณดูสิ โอ้โหน้ำบอลหรือสระว่ายน้ำเนี่ย
ถูกน้ำท่วมอย่างหนักเลย โดยน้องกรีนเนี่ย แฟนสาวเนี่ย โอ้โห
แต่คู่นี้มันน่ารักจริงได้โพสต์ไอจีสตอรี่นะครับ
น้ำท่วมบ้านของแฟนนุ่มที่ปริมาณน้ำท่วมสูงเต็มทุกพื้นที่
พร้อมกับให้กำลังใจว่าเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเธอนะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปวิกฤตครั้งนี้สู้นะตัวเธอ
ความคืบหน้าล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มธันวาก็ได้รับการเปิดเผยว่า
ภาพที่น้องกรีนลงไอจีไปเป็นภาพบ้านของธันวาที่ลาวจริง
แต่ตอนนี้น้องธันวาเนี่ยถ่ายละครอยู่ที่กรุงเทพ

เพราะน้องยังมีงานที่จะต้องรับไว้มีทั้งละครที่ต้องถ่าย
เรื่องต้นก็ไม่แน่ใจว่าน้องจะบินไปลาวได้ตอนไหน

ซึ่งตอนนี้บ้านที่ลาวก็มีพ่อแม่เขาดูแลอยู่แล้ว
แต่พ่อแม่ก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยและไม่มีปัญหาอะไร

ว่ายังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้

แต่ธุรกิจที่เขาทำไปตรงนั้นก็เสียหายจริง

ก็คือมัน นี่เซ็นทรัลลาดพร้าว สาขาไหนมด

แต่ว่าสนามนี่ย่าเทียมป่ะ ย่าเทียมน่าจะย่าเทียม
ถ้าย่าเทียมยังโอเค เสียต้อง ซึ่งย่าเทียมน่าจะกลับได้นะ
เสียตังค์ทำความสะอาดเยอะ ไอ้ต้องไอ้ไอ้ตัว ผงโรยอะไอ้ต้องหามาใหม่เปลี่ยนง่ายกว่าใช่ไหม
ถูกต้องทำความสะอาดหรือว่ามาแบบว่าบูรณะใหม่เนี่ย

ถูกต้องนะครับก็เป็นกำลังใจให้ไปซื้อแกรมกันเยอะแล้วกัน

นะครับผมเดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าฮะ
บีโต้เป็นคู่จริงกับฟิล์มธนพัฒน์นะครับ
เพราะว่ามีคู่มีข่าวมาว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นลวงโลกอีกหนึ่งคู่

นะครับจะเป็นยังไงช่วงหน้าสักครู่เดียวฮะ จ้ะ

บีน้ำทิพย์โต้เป็นคู่จริง
พร้อมแจงประเด็นคู่จิ้นลวงโลกคืออะไร
แม้จะมีข่าวเมาส์สนั่นได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์กับหนุ่มฟิล์มธนพัฒน์นะครับ
จนกลายเป็นคู่จริงกันแล้วนะฮะสำหรับบีน้ำทิพย์นะครับ
เจ้าตัวได้ออกมาเผยเรื่องนี้พร้อมชี้แจงทุกประเด็นที่โยงว่าเป็นคู่จิ้นลวงโลกกับอีกฝ่ายให้ฟังว่า
ก็รู้จักกันในฐานะน้องชายพี่สาวขอ confirm ไม่มีแน่นอนที่สนิทกันเพราะว่าเป็นนักแสดง
เล่นเรื่องเดียวกันก็สนิทอยู่แล้วเป็นเหมือนพี่น้องกันอย่างละครเมีย สองพันสิบแปด
พอคุยไปคุยมาก็เลยสนิทสนมนะครับ
แล้วก็มองการทำงานคืองานเนี่ยถ้าพัฒนาจะปล่อยเป็นเรื่องของอนาคต
ซึ่งถูกเชียร์หนักเลยนะฮะเชียร์
ถูกคนเชียร์หนักก็เชียร์กันต่อไป
ซึ่งอย่างเจ้าตัวน่ะตัวน้องเขาเนี่ยก็ไม่ใช่สเปคของไม่ใช่สเปคของใคร
ก็ไม่รู้พูดจะพูดยังไงเพราะน่ารักขนาดนั้น
แต่ก็อยากให้จิ้นในละครมากกว่าเพราะเดี๋ยวจะมีเรื่องละครเรื่อง
ฉันชื่อบุษบาเป็นแนวโรแมนติกคอมมาดี้ที่เล่นด้วยกัน
ยันไม่กล้าตอบที่จะพัฒนาเผื่ออนาคตเป็นไปได้

ยังแบบว่าไม่ฟันทงว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นแฟนกันได้หรือไม่
เรื่องนี้ก็ถูกโยงคู่จิ้นลวงโลกก็มีเห็นข่าวบ้าง
น้องบีน้ำทิพย์ก็บอกว่าขอยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน
เพราะว่าถ้าไม่ชอบใครจะชัดเจนอยู่แล้ว
แต่ถ้าจิ้นมาแล้วเนี่ยหลอกคนดูก็ไม่เป็นการจิ้น
จะเป็นจะเป็นแค่ส่วนการทำงานมากกว่าส่วนตัวไม่เฟคอยู่แล้วค่ะนะครับ
แล้วถ้าชอบก็บอกว่าชอบถ้าไม่ชอบก็บอกเลยว่าไม่ชอบ
แล้วก็จะมีคนเนี่ยเป็นคนมีขอบเขตกับใครเรื่องมากหรือเยอะ
แต่ที่ไม่ชอบแบบเกลียดกันเลยเนี่ยมีน้อยมาก
โดยที่จะมีการแยกห้องแต่งตัวกับฟิล์มเนี่ย

นะเพราะว่าหนูเนี่ยสามารถแต่งตัวร่วมกันได้โดยไม่ใช่คู่ตนอย่างแน่นอน

ด้านเรื่องหัวใจนักข่าวก็ถามแล้วชอบน้องเขาไหม
หัวใจเฉยไม่ถึงกับแบบพิเศษอะไร
ตอนนี้โฟกัสการทำงานออกกำลังกายดูแลตัวเอง

หนุ่มก็มีเข้ามาบ้างค่ะแต่ไม่มีใครพิเศษ
รอให้ถึงเวลานั้นก่อนแล้วหนูจะบอกเอง นี่ไง
แก้มบุ๋มจะแต่งงานกับลูกเจ้าของโรงโรงพยาบาลเกษมราชแล้ว ใช่ ถ้าแบบ
โรงพยาบาลเกษมราช เหมือนเป็นภาพแบบว่า
มีภาพโพสต์ไปแบบอยู่ในชุดเจ้าสาว เกาะอกอะไรแบบนี้ นี่

เพราะแบบมีแม่ของพระเอกเพิ่งเลิกได้เลิกกับสามีแล้ว

ใช่ของดาราที่เพิ่งมีข่าวเลิกลาไป

พระเอกอะไรพระเอกอะไร พระเอกอะไรมีใบ้ไหมพระเอกอะไรพระเอกอะไร ล่าสุดเลย ล่าสุด

พระเอกที่เพิ่งมีข่าวเลิกลากับแฟนสาว
อ่านข่าวอ่านตัวข่าวสิแองจี้เอาหมดเวลา
ต้องตามพรุ่งนี้คุณแม่อยากรู้ตามพรุ่งนี้ค่ะ
โอเคพรุ่งนี้หลังครบทรงชาติเรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะ